เรื่องนี้หน่อยมิติใหม่ของการประชาสัมพันธ์เงินกู้นอกระบบ
โอ้โห ปกติเนี่ยเราจะเห็นไปแปะตามเสาไฟฟ้า
แพงอะไรแบบนี้เคยเห็น
ใช่แต่อันนี้เขาบอกที่ลำปางไม่รู้กล้าทำแบบนี้ได้ยังไง
คือเอาใบปลิวพิมพ์มาเป็นใบปลิวเลยนะ
แล้วก็ขึ้นรถโปรยใบปลิวเลยค่ะคุณผู้ชม

มันปลิวปลิวว่อนกลางถนนเลยนะคะ
ย้อนไปสู่ยุคเก่าเลยนะโปรยใบปลิวกันแบบนี้
คือคนที่เขาถ่ายเนี่ยคือเขาก็ขับรถอยู่
แล้วเขาบอกรถคันนี้นั่งอยู่ก็ลดกระจกลงมา

คลิปนี้ถูกโพสต์ลงในเพจลำปางซิตี้ค่ะ
เนี่ยบอกว่าเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาที่แถวย่านตลาดสดอัศวิน

รถคันนี้ก็โปรยใบปลิวไปตามถนนนะคะ
เขาก็หยิบใบปลิวนี้มาอ่านดูปรากฏบอก
ในนั้นมีรายละเอียดประมาณว่า
เป็นเพื่อนแท้บริการเงินด่วนให้เจ้าของธุรกิจและเซียนพนันได้ทันใจใน ห้า นาที
นี่วงเงินกู้สูงสุดถึงหนึ่งแสนบาทคุณนัทพงศ์
โอ้พอรู้ข้อความแบบนี้นะในเพจนั้นน่ะ
ชาวลำปางเข้ามาเต็มเลยค่ะเข้ามาประนามนะคะ
บอกว่านี่เป็นพฤติกรรมที่ไร้จิตสำนึก
มาเก็บกวาดทำความสะอาดอีกเนี่ยพี่เขาเล่นโปรยไปอย่างเงี้ยเรื่อยเลยนะคะ ฮะ
อืมทีมข่าวของเราก็ไปพูดคุยกับ
พ่อค้าแม่ค้านะคะบอกว่าจริงแล้วเนี่ย
แก๊งที่ปล่อยกู้เนี่ยมีหลายเจ้าแต่คลิปนี้เนี่ย

เท่าที่รู้มีพ่อค้าแม่ค้ากู้เงินนอกระบบประมาณ เจ็ดแปด ราย
เพราะว่ากู้ง่ายไงคุณนัทพงศ์
เขาเอาบัตรประชาชนใบเดียวก็กู้ได้แล้ว
แต่ปรากฏว่าพ่อค้าแม่ค้าบางราย
พอกู้มาส่งดอกเบี้ยเงินต้นไม่ทันไง
คือปัญหาของ เงินกู้ นอกระบบ กำลัง จะบอกเลยกู้ง่ายได้ไวเนี่ยดอกแพงนักแล
ใช่แล้วพอมันหมุนไม่ทันคราวนี้ต้องหนี
บางคนเนี่ยหอบข้าวหอบของหนีไปขายที่อื่นแล้วก็มีค่ะ
ในเศรษฐกิจที่

ง่ายกว่ากันหรือว่าจะได้ครับ ร้อยละสาวมันกู้ง่ายแต่ต้องเอาบัตรประชาชนไปเช็คก่อน ถ้าเขาเคยกู้บริษัท
เขา เขาก็เอาเฮ้อแต่ถ้าเขาเคยกู้แล้ว แล้วเขาส่งเขาบดีส่งบ่หมดมีเรื่องมีเล้ากัน เขาก็บอกว่าไม่ผ่าน

เพราะฉะนั้นก็อยากเขาบอกว่าอยากให้ภาครัฐ

พ่อค้าแม่ค้าตอนนี้ก็ลำบากจริงเนาะนะคะ
คือเขาบอกว่าเข้าถึงระบบเงินกู้ของธนาคารก็ยาก

จะได้ไม่ต้องไปพึ่งเงินกู้ดอกโหด

สำหรับชุดสืบสวนสพเมืองลำปางค่ะ

ว่าผู้ที่ปล่อยเงินกู้เนี่ย

ไม่เกินสองวันน่าจะสามารถออกหมายเรียก
คนที่อยู่ในคลิปมาสอบสวนได้

ถ้าประชาชนได้รับความเดือดร้อนจากกลุ่มแก๊งเงินกู้
ก็มาพบตำรวจที่สภ.เมืองลำปางได้ตลอดเวลาค่ะ